คุณผู้ชมครับส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
เพราะว่ามีกลุ่มจักรยานยนต์กลุ่มหนึ่ง
เขาจัดทริปหลายร้อยคันเลยนะฮะไปทำบุญกัน
เขาบอกเขาไปทำบุญร่วมบริจาคสิ่งของ
ที่วัดกลางชูศรีเจริญศุกร์ที่จังหวัดสิงห์บุรี
และทีนี้กำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้าน
ก็ผ่านมาเส้นทางและข้ามจังหวัดมาที่สุพรรณบุรี
ปรากฏว่ากลุ่มรถจักรยานยนต์มาเจอลวดสลิงเกี่ยว
ซึ่งลวดสลิงนั้นเป็นลวดสลิงที่รถบรรทุก
กำลังลากจูงรถบัสขนาดใหญ่ข้ามถนน

เดี๋ยวสรุปไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน

นี่ฮะคลิปสั้นตรงนี้แต่ว่าเป็นคลิปที่น่ากลัวมากนะครับ
ก็เหมือนคนเอาลวดสลิงมาขวางกลางถนนเลย
แล้วมันอาจจะปาดคอตัดคอทำให้รถจักรยานยนต์ล้ม
จนมีผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บ
ใช่ค่ะเอาจริงมองภาพจากกล้องวงจรปิดมุมนี้

ถ้าเกิดไม่ได้ทำลูกศรแดงชี้ให้คุณผู้ชมเห็นอยู่
มันไม่เห็นหรอกคุณไอ้ลวดสลิงตรงนี้
แล้วรถบรรทุกมันกำลังลากรถบัตรมา

จังหวะนี้รถจักรยานยนต์มาเป็นกลุ่ม
บางคันเบรกทันบางคันเนี่ย เห็นลวดสลิงแต่เบรกไม่ทัน
มันก็ทำให้รถล้มนี่อีกมุมหนึ่งคุณ

แล้วเนี่ยจังหวะที่สามคันแรกมาก่อนเนี่ยคือมันเบรกไม่ทันจริง

เขาตามมาหลายสิบคันเลยนะฮะ
นี่เป็นภาพวงจรปิดบริเวณถนนสายสามสี่ศูนย์แยกสามโก้
ทางเข้าโรงพยาบาลศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ

รถบรรทุกกำลังใช้สลิงลากรถบัสออกมาจากถนนอีกทาง
ข้ามถนนใหญ่ข้ามเลนมาแบบนี้
รถจักรยานยนต์มากันเป็นกวนเป็นกลุ่ม
ไม่เห็นลวดสลิงก็ทำให้สามคันแรกนะฮะ
ดูสิรถล้มคนกระแทกกับพื้นอย่างแรงนะครับ
และเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ทันที
รายมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย

สรุปแล้วนะครับก็คือมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
รายด้วยกันได้แก่นายบรณชัยวงสุดินอายุ ยี่สิบ ปี
นายวรากรอินทรจรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็นายอภิรักษ์โพรื่นอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ทั้งสามรายมีบาดแผลถูกสายสลิงเนี่ย
บาดที่ลำคอและลำตัวนะครับ
แล้วพอรถล้มก็ทำให้คอหัก
แล้วก็ศีรษะกระแทกพื้นจนเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจสอบสวนบอกว่ากลุ่มผู้ขี่รถจักรยานยนต์กลุ่มนี้
ใช้ชื่อว่าเลดี้สองล้อ
รวมกลุ่มกันครับจัดทริปนำของไปทำบุญ
ร่วมบริจาคสิ่งของและก็เงินช่วยเหลือ
ที่วัดกลางชูศรีเจริญศุกร์ในอำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
ไปกันเป็นร้อยคันเลยฮะนะครับรวมกลุ่มกันกลุ่มใหญ่เลย

หลังจากทำบุญเสร็จกันแล้วที่สิงห์บุรี
ก็แยกย้ายกันกลับ แล้วก็ขากลับเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
มีรถบัสเนี่ยแก๊สมันหมด
รถบัสได้ว่าจ้างรถหกล้อ
โดยใช้ลวดสลิงผูกโยงรถ
โยงระหว่างรถบรรทุกกับรถบัส
แล้วก็ต้องข้ามฝั่งข้ามถนนมา
เป็นจังหวะที่กลุ่มรถจักรยานยนต์
ขับขี่มาพอดีจนเกิดอุบัติเหตุน่าสลดครั้งนี้
แต่ดูสิคือที่ลวดสลิงที่ใช้ลาก
มันไม่ได้มีสัญญาณไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรบอกเลย
นะครับซึ่งตำรวจสพศรีประจันทร์
ก็จะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูล
และตรวจสอบเหตุการณ์อย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อดำเนินคดีกับคนขับรถหกล้อและรถบัสตามกฎหมาย
คุณลากออกมาแบบนี้โอ้โห
คุณไม่คิดถึงรถที่เขาขับผ่านไปผ่านมาเลยเหรอ

ใช่ค่ะคือหนึ่งเลยมันไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่บอก
ไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรที่บอกตรงระหว่างลวดสลิงที่ลาก

ใช่สองคือเอ๊ะถ้าเกิดมีการลากรถใหญ่แบบนี้
จะต้องมีการประสานกับเจ้าหน้าที่ไหม
ให้เจ้าหน้าที่มาคอยช่วยอำนวยความสะดวกไหม
เพราะคุณผู้ชมดูสิคือสลิงมันก็ห้อยมาเป็นแบบ

แล้วระยะทางระหว่างรถสองคันคือมันก็เป็นเมตรอยู่เหมือนกันนะคะ
เป็นสิบเมตรมันขวางถนนอยู่แบบนี้แหละฮะ

บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกหลานของพวกเขานะครับ
ก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่การประมาทอย่างไรก็ต้องให้ตำรวจว่ากันไป
ก็ได้ติดต่อขอรับศพกลับไปทำพิธีทางศาสนาทั้งสามศพนะครับ
โดยศพของนายวรากรอินทรจรถูกนำไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดคงคาตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ซึ่งเมื่อคืนวันนี้ก็ได้มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรก
และวันนี้ทางครอบครัวและญาติได้นิมนต์พระ
จะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อไม่ให้เป็นวิญญาณเร่ร่อนตามท้องถนน
ตามความเชื่อของคนในครอบครัวนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับพ่อของนายวรากรผู้เสียชีวิตนะฮะ
คุณพ่อก็คือนายสวิงอินทรจออายุห้าสิบหกปีนะครับ
ก็ได้เปิดเผยหลังจากนำร่างลูกชายมาบำเพ็ญกุศล
ที่วัดคงคาถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี

บอกว่าผมมีลูกสองคนคนโตเป็นผู้หญิง
ส่วนคนตายเป็นน้องชายเป็นคนรักเพื่อน
ถ้ามีเรื่องลูกชายมักจะออกตัวแทนเพื่อนเสมอ
เป็นคนจริงและชอบขี่รถจักรยานยนต์
มาตั้งแต่อายุสิบสี่ปีนะครับ
ส่วนผู้เป็นพ่อเคยห้ามไม่ให้ลูกชายขี่รถจักรยานยนต์

แต่ลูกชายก็ไม่ฟังเขาเป็นช่างซ่อมรถด้วยนะฮะ
วันที่ลูกเสียชีวิตผู้เป็นพ่อบอกมันเหมือนมีราง
มันเหมือนมีลางบอกเหตุนะครับ
พ่อบอกหรือมันจะเป็นลางว่าหลังจากนี้ลูกจะนอนตลอดชีวิต
นอนยาวตลอดชีวิตเสียชีวิต
คือตอนที่ผมเห็นลูกโพสต์เนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไร
ได้ข่าวว่าลูกมาประสบอุบัติเหตุนะครับ
ผู้เป็นพ่อยังบอกว่าเรื่องคดียังไม่ได้พูดคุยกับคู่กรณีนะครับ
รอทางตำรวจเรียกส่วนงานสวดศพสองวัน
ก็จะจัดขึ้นแล้วก็จะเผาวันที่
แต่อยากฝากเตือนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ทุกคน
ให้ใช้ความระมัดระวังให้เคสนี้เป็นอุทาหรณ์
คือเราไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าท้องถนนจะมีอะไรเกิดขึ้น
ส่วนรถที่ลากจูงขอให้ใช้ความระมัดระวังเช่นกัน
ใช้ผ้าแดงผูกก็ได้หรือว่ามีสัญญาณเตือนอะไรก็ได้
เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าพวกคุณกำลังลากจูงรถอยู่
และอีกอย่างไอ้สลิงที่คุณใช้ลากเนี่ย

บอกมันยาวเกินไปหรือเปล่าจนมันขวางถนนแบบนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ผู้เสียชีวิตรายหนึ่งนะคะ
คือมันมีทั้งหมดมีทั้งหมดสามรายใช่ครับอีกหนึ่งรายเนี่ยนะคะ
ก็คือนายรณชัยวงสุดินอายุยี่สิบปีค่ะ
ซึ่งนายรณชัยนับถือศาสนาอิสลาม
ครอบครัวก็รับศพกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านในพื้นที่ตำบลลุมพลีอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ
โดยพ่อของผู้ตายเนี่ยคุณพ่อวัญชัยก็เล่าให้ฟัง
บอกว่ารณชัยเป็นเด็กดีนะชอบช่วยเหลือสังคม
แล้วก็เป็นลูกที่ห่วงพ่อแม่ช่วยที่บ้านขายของตลอด
รู้สึกเสียใจคาดไม่ถึงว่าจะต้องมาเสียลูกชายไป

แล้วพ่อก็บอกด้วยนะคะบอกว่าไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้

มันเกิดขึ้นเป็นความสูญเสียกับครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียในลักษณะแบบนี้อีกนะคะ
ครับสำหรับกรณีของรถที่ใช้สายสลิงลากจูง
จนเกิดอุบัติเหตุมีคนตายคนเจ็บตรงนี้

กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ
แต่ทีนี้ฮะในโซเชียลเขาก็มีกระแสอีกกระแสหนึ่ง
บอกว่าคนกลุ่มนี้คือรวมตัวกัน
หรือเปล่าก่อความเดือดร้อนรำคาญหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุไอ้อุบัติเหตุที่ลวดสายสลิงเนี่ย
มันขวางถนนนะแล้วมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิตครั้งนี้เนี่ย
คือตำรวจสพบางบัวทองได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
เช้าของวันที่เก้าสิงหาคมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ขออภัยเมื่อวานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้
ตั้งแต่หกโมงครึ่งเลยนะฮะชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจบอกว่า
มีกลุ่มรถจักรยานยนต์จำนวนมากแต่งซิ่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ขับขี่หวาดเสียวแล้วก็ยังขับขี่ด้วยความเร็ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายบางบัวทองสุพรรณบุรี
ตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งพอได้รับแจ้งจากชาวบ้านเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปพบกับหัวหน้ากลุ่มรถจักรยานยนต์ซึ่งหัวหน้ากลุ่มรถจักรยานยนต์
ก็ให้การบอกว่าได้นัดสมาชิกในกลุ่มผ่านทางโซเชียลทั้งเฟซบุ๊กแล้วก็ไลน์
เพื่อเดินทางจะไปทำบุญที่วัดในจังหวัดสิงห์บุรี
แล้วก็นัดพบกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบนถนนสายดังกล่าว
ก็สรุปแล้วกลุ่มนี้ที่ชาวบ้านร้องเรียนว่ารวมกลุ่มกัน
แล้วก็จักรยานยนต์เสียงดังขับขี่กีดขวางให้ตำรวจมาดูหน่อย
เป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ประสบอุบัติเหตุที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละนะฮะ
ใช่ค่ะคือเขานัดเจอกันที่ปั๊มที่นนทบุรีก่อน
เสร็จแล้วก็ขับตามตามกันไปเพื่อที่จะไปทำบุญที่สิงห์บุรี
แล้วพอทำบุญเสร็จก็มาเกิดอุบัติเหตุ
เส้นทางจากนนทบุรีก็จะผ่านสุพรรณบุรีไปทำบุญสิงห์บุรี
ขากลับทำบุญเสร็จจากสิงห์บุรีก็กลับมาสุพรรณจะไปนนทบุรี
แต่มาเกิดเหตุกลางทางขากลับที่สุพรรณบุรีนะครับ
ก็พอตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านตั้งแต่เช้า
ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะพบทั้งรถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
พรบจราจรหลายคันก็มีการเปรียบเทียบปรับกันไปแล้ว
ก็คาดว่าในช่วงเช้าพวกเขาถูกจับถูกเปรียบเทียบปรับไป
แต่การรวมกลุ่มของเขาก็ยังมีความตั้งใจไปสิงห์บุรี
เขาก็เลยเดินทางต่อไปสิงห์บุรีไปทำบุญเสร็จเรียบร้อย
ขากลับก็มาเกิดอุบัติเหตุนะครับ
คนในโซเชียลมีการโพสต์ภาพแสดงความคิดเห็นต่อกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
โดยมีภาพของวัยรุ่นคนหนึ่งยกถังพลาสติกดื่มน้ำสีชา
และมีข้อความระบุว่าทำบาปมาตลอดทางเพื่อไปทำบุญ
ขากลับทำบาปต่อคิดสิคิดมันจะได้บุญไหม
แล้วก็ข้อความว่ายี่ซี่เสินเจิ้น กับน้ำท่อมเข้ากันจริงๆ
บางคนก็บอกแค่ชาลิปตันแหละอย่าคิดมาก
คือคนในโลกโซเชียลเขาก็ไปเหมือนไปขุดมานะเนี่ย
เพราะไอ้พวกนี้หรือเปล่ามีน้ำกระท่อมไว้ดื่มระหว่างทางด้วยอะไรหรือเปล่า
แล้วก็การรวมกลุ่มครั้งนี้ทำบุญจริงหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะครับ
มีการแชร์ภาพกลุ่มวัยรุ่นรวมกลุ่มกันลักษณะล้อมวงเล่นการพนัน
มีการถือแบงค์ถือธนบัตรและยังระบุข้อความบอกว่า
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยใครยักเงินกูไป
กำลังรวบรวมเงินบริจาคอยู่ปะโท
กำลังนับเงินทำบุญ ฮ่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ยังมีคลิปภาพของกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ซิ่งกันบนถนน
ซิ่งกันแบบนี้ขี่เร็วกันแบบนี้บนถนนใหญ่เลยนะฮะ
และข้อความระบุว่าขยะสายบุญตอนนี้ถึงวัดกันยังวะ
ชาวบ้านอวยพรให้ตลอดทางแม่จุดๆเนี่ยนะฮะอันนี้คำนี้อ่านไม่ได้
ตำรวจยังไม่ทำหน้าที่ที่ควรจะทำอีกหรือวะ
คือคลิปนี้เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายได้
บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มใหญ่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเส้นทางตรงนี้

ไปแจ้งตำรวจสพบางบัวทองที่นนทบุรีว่ามีการรวมกลุ่มกันอะไรแบบนี้
ตำรวจก็ไปจัดการเรียบร้อยแล้วเช้าเมื่อวานนี้
และพอช่วงเย็นเมื่อวานนี้

เอาจริงนะในโลกโซเชียลเขาแชร์กันเยอะ
ฉันเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่เป็นคนอยู่บนท้องถนนนี่แหละ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนกับขับปาดไปเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ตลอดทางจนมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไปเฉียวชนรถกระบะเขาให้ ครับ
แล้วก็คนขับรถกระบะก็บอกว่าโอ้ดูสิมันกลายมาเป็นเรื่องอีกแล้ว

แยกแยะไว้กลุ่มแว้นกลุ่มซิ่ง
มีน้ำกระท่อมอะไรก็ว่าไปนะครับ

แต่เรื่องของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ก็อยากให้อยากแสดงความเสียใจด้วย
แล้วก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ด้วยการรากรถด้วยเชือกสลิงอะไรแบบนี้นะ